เอาล่ะมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันต่อนะครับ
ร้านสปาร้านนวด
คุณวราพรคุณผู้ชมได้เข้าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ

ไปยื่นฟ้องศาลครับคุณผู้ชมครับไปยื่นฟ้องศาลแพ่ง
เหตุผลในการยื่นฟ้องสารแพ่งนะครับ
เป็นตัวแทนกลุ่มผู้ประกอบการอ้างว่า
เป็นเพราะภาครัฐบริหารสถานการณ์ผิดพลาด

ปิดร้านนวดร้านสปานะฮะที่คุณวรพรจำได้ด้วยล่ะครับ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
ตั้งแต่ระลอกแรกจนถึงปัจจุบันนะฮะ

เขาบอกว่าเขาไม่เคยเป็นสถานที่เสี่ยง

ที่ผ่านมายังไม่ได้รับการเยียวยา

จากภาระค่าใช้จ่ายไม่มีรายได้มาจนถึงปัจจุบัน
ก็เลยรวมตัวกันมายื่นฟ้องต่อสารนะครับ
พร้อมกับทนายความเพื่อขอความเมตตาจากศาลท่าน
ให้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นครับ

เราไปขอยื่นวัคซีนขอฉีดวัคซีนนะฮะ
หลายต่อหลายครั้งนะครับ
แต่ให้ฉีดเพียงแค่สองร้อยสามร้อยคน

แล้วบอกว่าฉีดให้กลุ่มคนสำคัญก่อนนะฮะ
เวลาสั่งปิดเนี่ยคือกลุ่มร้านนวดคือกลุ่มเสี่ยง
เสี่ยงแพร่เชื้อเสี่ยงระบาด
แต่เราไม่เคยเกิดคัตเตอร์แม้แต่ครั้งเดียว
เวลาสั่งปิดเนี่ยไม่มีคำสั่งรองรับ
ที่เราต้องจ่ายค่าเช่าจ่ายหนี้ธนาคารจ่ายไฟแนนซ์
โอ้โหเป็นอีกกลุ่มคนหนึ่งที่เกือบจะลืมอาชีพนี้ไปแล้วนะคะนะคะ ครับ